มีคลิปที่เป็นเสียงเสียงหนึ่งนะฮะที่เขาแชร์กันมาในโลกออนไลน์
พร้อมกับวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านเพราะว่าเขาอ้างว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านในจังหวัดขอนแก่น
ในพื้นที่หนึ่งคุยกับลูกบ้านลักษณะแบบหัวเราะร่วนเลย
คือพยายามตักเตือนลูกบ้านเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกกัญชา
อย่าไปปลูกนั้นผิดกฎหมายนะกฎหมงกฎหมายเขายังไม่ได้อนุญาตเต็มที่
แต่ตัวเองเนี่ยหัวเราะร่วนเลยแล้วก็บอกว่าอ๋อผู้ใหญ่ก็กินไก่ต้มกัญชาเข้าไป
คนก็เลยบอกเฮ้ยอย่างนี้ตกลงยังไงเนี่ยค่ะอ่า
เราเจอแล้วนะครับต้นตอนะครับไปฟังเสียงนี้ก่อนนะครับ
กินข้าวกับต้มไก่แซ่บแซ่บอะ เออ ประกาศหาผู้มีต้นซ่าเด้อกัญชานั่นเด้อทางการเพิ่นจะออกมาตรวจเด้อเพิ่นจะออกมาจับใส่ผ้ากันโลกเทียม ปลูกเพื่อหยังกะสร้างเออบ่ได้
กเพื่อสูบเพื่อขายก็ให้ลกทิมลกทิมให้เบิดเลย เออ ใช่มันมีบ้านเฮาอะ ปลูกไว้ใช้ต้มไก่ต้มหยังกับลกทิมเพิ่นบ่อนุญาตเข้าใจบ่อ้าวสวัสดีเด้อ อ่าเหมือนประกาศเสียงตามสายให้
ลูกบ้านฟังนะว่าปลูกกัญชาอะไรไว้เนี่ยไปถอนทิ้งให้หมด

แต่เสียงผู้ใหญ่ในหัวเราะร่วนเลย
กินไก่ต้มกัญชาเข้าไปอะไรอย่างนี้
แล้วจะเห็นว่าตรงข้างบนเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนกับ
ที่เขาเป็นต้นทางของการเผยแพร่คลิปเสียงนี้

ถ้าผู้ใหญ่บ้านจริงผู้ใหญ่บ้านมาพูดอย่างนี้ได้ยังไง
นั่นน่ะสิทีมข่าวเราตรวจสอบให้ค่ะ
นี่นะคะนายจำนงหรือนงนามมาอายุสามสิบสามปี
เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัย

เป็นนักจัดรายการวิทยุสวทขอนแก่น

อันนี้คือเจ้าเนี่ยฮะถ้าไม่ใส่แมสนี่หน้าตาจะอย่างนี้
ปกติแล้วก็จะทำเรื่องราวเกี่ยวกับ

ไทยบ้าน ไม่ได้ดูละครก่อน

เรื่องราวของชีวิตคนในชนบท

กินต้มไก่ใส่กัญชาแล้ว
ก็ประกาศเสียงตามสายหลังจากนั้นก็เลยมีคนไป cover ก็ไปเผยแพร่เหมือนที่เห็นกันในโซเชียลเป็นเสียงเขา
แต่คนเอาไป cover ในติ๊กต๊อกอะไรแบบเนี้ย อืม
จะทำคลิปอะไรดีเนาะวันนี้ก็เลย ฟังเพลงของอ่า
คิตตี้ผู้บ่าวไทยบ้านพอดีมันเป็นเพลงเกี่ยวกับ อ่า
ผู้ใหญ่บ้านอกหัก แกก็เลยเมาแกก็เลยไปประกาศ
ตลกดีเว้ย เราจะ ทำเลียนแบบยังไง ดีเนาะ
จะเมาอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดถึงกัญชาขึ้นมาเพราะว่ากัญชา
ตอนนี้มันก้ำกึ่งระหว่างว่ามันปลูกได้หรือเปล่า
ปลูกได้จริงหรือเปล่า เขาไปถ่ายรูปลำโพงมาอย่างเงี้ย
แล้วก็เอาเสียงเราไปใส่มันก็เลยโอ้มันเหมือนอะเหมือนจริงอะครับ
เป็นอุทาหรณ์ว่าบางทีเราก็ต้องคิดให้เยอะขึ้นหน่อย
เพราะว่าไปอ่านคอมเมนต์แล้วบางคนก็เออเหมือนจะเชื่อจริงนะครับ
บางคนก็คิดว่าเป็นเรื่องตลกนั่นแหละ อืมก็อยากจะบอกว่าทำไป
เพื่อความสนุกสนานเท่านั้นเองเป็นเสียงของเขา
แล้วคนก็เอาไป cover อีกทีในแอปพลิเคชัน TikTok
อ่าก็ไม่ก้ำกึ่งแล้วฮะเขายังไม่ให้ปลูกฮะ
อืมคือบางทีเนื้อหาต่างต่างเนี่ย
เราก็ต้องพิจารณาดีด้วยใช่ไหม
เพราะว่าบางทีถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่เขาเอาผิดขึ้นมา
ไปแก้ตัวตอนหลังว่าอ๋อผมรู้เท่าไม่ถึงการ
ใช่เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านเขาเสียหายด้วยไง
ใช่ผู้บ่าวไทยบ้านนี่เป็นละครอยู่
คุณหนุ่มอัธพรธิมากรกำกับเพื่อนผมเอง

อ่านข่าวอยู่คุณเขมสอนเนี่ยดูยังไงล่ะ